คุณผู้ชมคะช่วงนี้จะพาไปดูเหล่าดาราค่ะ
ต้องบอกว่าดิฉันเนี่ยทำงานมาประมาณสองปีกว่า
ทศวรรษมั้งแม่ยี่สิบปี

คนแรกนะคะคุณนุ้ยสุธิดาค่ะ

ขออภัยนะคะคุณนุ้ยสุจิลานะคะ

สวยมากมาพร้อมมงนะคะ

คุณแม่ก็ห่วงมากเรียบร้อยมากนะคะ

กว่าจะได้เห็นแบบว่าเนินอกนี้ไม่ได้เลย

แต่ว่าตอนนี้ค่ะเธอกลายเป็นดาว
ติ๊กต๊อกอันดับหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ

สวยด้วยตลกด้วย ถูกต้องนะคะ
คุณผู้ชมดูภาพนี้ภาพแรกนางสาวไทย

นางสาวไทยมีอีกคนนึงคุณผู้ชมค่ะ

หมอเชียบด้วยเนี่ยภาพนี้เราคุ้นหูคุ้นตากันดีนะแต่ว่าลืมไปหรือเปล่าอย่างที่บอกไปนะก่อนจะเป็นลูกสาวห้าวในทุกวันนี้เนี่ยเขาก็เคยหวานมาก่อนผมยาวย้อนไป๑๔ปีคุณผู้ชมนะฮะสวยระดับประเทศนะคะครองมงกุฎนางสาวไทยเมื่อปี๒๕๔๙ค่ะเดี๋ยวให้ดูตอนเป็นนางสาวไทยกับเป็นหมอห้าว
ต่ออีกคนนึงแล้วกันนะคะคุณแน็กชาลีคุณผู้ชมค่ะพอแรกๆเป็นไงเล่นหนัง
นฉันโอ้ ใจตรงกัน แบ๊วเชียว อย่าเริ่ม
เดี๋ยวร้องต่อนะ เออบอกเลยว่าน่ารักน่าหยิกมากๆพอโตขึ้นมาแน็กชาลีนี่คุณผู้ชมค่ะยังไง โตมาเป็นสาวฉันอึ้งอยู่ฉันอึ้งอยู่กับภาพไปคุณผู้ชม ค่ะ คือโตมาเป็นสาว
กับการนี่ไงรีวิวแบบหลุดโลกคุณผู้ชม ต้องให้เขาจริง
แต่ละคลิปนี้สนุกสุดจี๊ดไปเลยแล้วก็มีเพื่อนสัตว์โลกแสนน่ารัก
เป็นตัวเงินตัวทองด้วยแบบนี้ใครคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวฉันส่งแจ๊กกะลีนไปคุย
เผื่อจะรู้เรื่องกับเขาบ้างตัวทองหรือคุยกับแน็ก คุยกับแน็กก่อน
ตกบันได เออคุณผู้ชมค่ะคือแนทเนี่ยแจ้งเกิดในวงการนะ
ก็มาตั้งแต่สิบเจ็ดปีแล้วเราก็เห็นพัฒนาการคุณผู้ชมค่ะ
คือเอาจริงตอนเราดูน้องแน็กนะในแน็กแฟนฉันเนี่ยใน
เขาขี้เขินด้วยตอนเด็ก นี่เดี๋ยวก่อนเอาภาพเปรียบเทียบมาไม่เกรงใจแน็กเลยนะ โอ้โห เราอะยังไง
ก็ตามแต่น้องแน็กก็น่ารักเสมอนะคะ ปิดท้ายกับคนนี้พี่ชายของพวกเราค่ะ พี่หนุ่มกัน
ชัยค่ะพิธีกรสุดฮอตนะคะจากรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีของเราค่ะ

เป็นพิธีกรและผู้ประกาศข่าวโอ้โหฝีปากชะกาดชะกันมากนะคะ
สุดฮอตยอดฮิตยืนหนึ่งแถวหน้าของเมืองไทย

ว่าตอนเป็นนุ่มละอ่อนเนี่ยเขามาใส่หล่อใส่ในแบบมาก่อนนะคะ
สำคัญนะคะพี่หนุ่มเนี่ยเขาก็มีบทบาททางการแสดงมากมายเลยค่ะ
เป็นแบบตัวนำตัวร้ายนะคะ

สาวอีลุงตุงนังเต็มไปหมดนะคะ

ล่าสุดนะคะที่ไปงานนาตราชมา

หนูเชียร์แล้วก็รักเสมอนะคะ